กรณีที่ญาติแล้วก็คนระแวกบ้านรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบสองปี
แล้วก็ในเจ็ดคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นผู้ใหญ่ห้า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวผู้ใหญ่ทั้งห้าคน
ฝากขังต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วตอนที่คุมตัวเนี่ยคือทั้งห้าคนเขาก็อาย
เอาเสื้อมาพันหน้ามาปิดหน้าปิดบังใบหน้าหมดเลย
เดี๋ยวไปดูจังหวะช่วงที่เจ้าหน้าที่คุมตัวหน่อยค่ะ
นี่เห็นไหมคะนักข่าวพยายามถามถึงแรงจูงใจว่าทำไมอะ
ญาติแล้วถึงมาก่อเหตุกับเด็กวัยสิบสองเป็นระยะเวลาสองปีขนาดนี้
ไม่มีใครตอบเลยนะคะคุณผู้ชมนักข่าวไปรอทำข่าวกันเยอะมาก
นี่เป็นตอนที่ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี
คุมตัวผู้ต้องหาห้าคนที่ก่อเหตุ
นำตัวขึ้นรถไปส่งฝากขังต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งห้าคนที่ถูกคุมตัวไปฝากขังเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไล่เรียงเวลาที่ก่อเหตุคนที่ก่อเหตุล่าสุด
คือนายสุรัตน์อายุสามสิบห้าปีนายสุรัตน์เนี่ยเป็นลูกเขยนายอนันต์
แล้วก็ยังมีนายอนันต์ที่มีศักดิ์เป็นลุงเขยอายุห้าสิบสองปี
นายเชิญหรือนายประเชิญอายุสามสิบห้าปีที่เป็นน้าเขย แล้วก็นายพเยาคนนี้ไม่ใช่ญาตินะคะคุณผู้ชมนายพเยาอายุห้าสิบสองปีแต่ก็อยู่ละแวกบ้านเดียวกัน
คนนี้ก่อเหตุในปีหกหนึ่งแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ยังมีนายทรงวุฒิที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอายุยี่สิบเอ็ดปีอีกคนนึง
นี่คือห้าคนที่ก่อเหตุนะคะ ยังมีเยาวชนค่ะ
เป็นเยาวชนสองคนที่ก่อเหตุในปีหกหนึ่งแล้วก็ปีหกสามอายุสิบสี่กับสิบเอ็ดเองคุณผู้ชม
ซึ่งพนักงานก็ได้เรียกตัวมาสอบปากคำ
แต่ว่าสำหรับเยาวชนคือไม่ได้ออกหมายจับนะเพราะว่าเป็นเยาวชน
ผู้ต้องหาทั้งหมดก่อเหตุในบ้านพักที่น้องวัยสิบสองปีอาศัยอยู่
แล้วก็ในห้องน้ำระแวกบ้านคือบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็เป็นบ้านเครือญาติกันหมดแล้วค่ะ
ผู้ต้องหาบ้านก็อยู่รายรอบบ้านของน้องที่ถูกกระทำ
แล้วเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองปีที่แล้ว
ที่น้องไม่กล้าไปบอกใครเนี่ยเพราะว่าน้องก็โดนข่มขู่
โดนใช้อาวุธข่มขู่เหมือนกันว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร
น้องโดนกระทำจนน้องทนไม่ไหวเนื่องจากน้องรู้สึกปวดท้องมาก
แล้วพี่สาวของน้องก็เลยพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หมอตรวจดูแล้วก็รู้ว่าที่น้องมดลูกอักเสบ
อวัยวะเพศฉีกขาดน้องถูกกระทำมาตลอดระยะเวลาสองปีเลยนะคะ
ซึ่งที่น่าสงสารเพราะอะไร น้องเองเป็นเด็กที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ พ่อแม่
ก็แยกทางกันอยู่แล้วแล้วต้องมาเจอกับความโหดร้ายแบบนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งญาติของผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยนะคะ
ก็มีการทำเรื่องขอประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ สามแสนห้าหมื่น บาท
สารอนุญาตให้ประกันตัวนายสุรัตน์หรือว่านายโด่
ที่เป็นคนแรกเลยเริ่มในการก่อเหตุน้องมากระทำชำราวน้อง
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนเนี่ยนะคะหลักทรัพย์ไม่เพียงพอต่อการประกันตัว
ศาลก็เลยส่งตัวฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกมาโนธจิตภักดี
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
บอกว่าคดีนี้ญาติพาเหยื่อมาพบพนักงานสอบสวน
ตั้งแต่เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนตอนที่แจ้งเนี่ยก็แจ้งว่า
เด็กวัยสิบสองปีถูกข่มขืนกระทำชำราวโดยบุคคลใกล้ชิดหลายคน
แล้วหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่นะคะได้ออกหมายจับไป
เมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนค่ะ ซึ่งข้อหาที่ออกหมายจับเนี่ยนะคะ
ก็เป็นข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วคุณทัศนัยคุณผู้ชมเชื่อไหมทั้งห้าคนเนี่ยเขาปฏิเสธ
คำที่ปฏิเสธคือเขาบอกว่าน้องเนี่ยไม่ปกติ น้องจิตไม่ปกติ
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเท่าที่เรียกเด็กวัยสิบสองมาสอบปากคำเนี่ย
เด็กก็ไม่ได้ดูมีอาการที่ไม่ปกตินะก็ยังให้ปากคำให้ข้อมูลได้ทั่วไป
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ต้องหาบอกว่า
ที่ก่อเหตุน้องไม่ปกติเนี่ยนะคะทีนี้ พ่อบุญธรรมของน้องค่ะ
พ่อบุญธรรมของน้องอายุห้าสิบสามปีก็ยอมรับบอกว่าโอ้โหคิดถึง
แล้วก็สงสารลูกถ้าเกิดว่าข่าวที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นความจริงเนี่ยนะก็อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนคนที่เคยเลี้ยงดูน้องวัยสิบสองปีมาตั้งแต่เล็กเนี่ยนะ
ก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจน้องเนี่ยย่ำแย่อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
ส่วนภรรยาของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุค่ะก็ไม่เชื่อว่าทั้งพ่อทั้งสามี
เครือญาติจะมาก่อเหตุตามที่เด็กหญิงกล่าวอ้าง
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพี่สาวของน้องแล้วก็ตัวน้องวัยสิบสองปีเนี่ย
คือถูกญาติญาติเนี่ยรังเกียจเพราะว่าญาติญาติไม่มีใครเชื่อเลย
ว่าน้องจะถูกกระทำแบบนี้ตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดที่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเยี่ยมเข้าไปดูแล
เขาบอกว่าสภาพจิตใจน้องก็เริ่มดีขึ้นรวมถึงน้องก็เริ่มร้องเพลง
แต่ยังไงก็ตามค่ะเรื่องนี้ยังต้องมีการฟื้นฟูจิตใจนะคะ
น้องยังอยู่ที่มูลนิธิบ้านพักเด็กแล้วก็เรื่องทางคดีเนี่ย
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
สารนะแค่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่มันก็หนักมากพออยู่แล้ว ใช่